ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี
ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี
ยี่สิบสอง ซีรีส์วายแห่งปี
สนับสนุนโดย บีชายเนเจอร์ซี

ซีรีส์วายสายแอคชั่นมาเฟียในไทยเรื่องแรก

ขึ้นติดเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์ไทย
และทั่วโลกในทุกตอนที่ออกอากาศ

ประกบคู่กับอาโปนัทวิน
ที่ประสบความสำเร็จจากการถูกสร้างให้เป็นมินิซีรีส์
ซึ่งกลรักรุ่นพี่นั้น on air เป็นเรื่องที่สอง
ต่อจากเรื่องวิศวะมีเกียร์นะเมียหมอ
และต่อมากลรักรุ่นพี่ได้ถูกนำมาขยายเนื้อเรื่องเป็นซีรีส์ภาคเต็มอีกครั้ง
นำแสดงโดยหยินอานันท์และวอวรรณรัตน์ซึ่งในครั้งแรกที่ on air ในปี
ประสบความสำเร็จอย่างมากจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีภาคต่อ มนต์รักรุ่นพี่ สอง
ทำให้ชื่อของหยินวอกลับมาโด่งดังอีกครั้ง
ซีรีส์ที่ทุกคนรอไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานหรือว่าทั้งทางผู้ชมครับ
แล้วก็ทุกคนแบบว่ามันอินอะอินกับเนื้อเรื่องอินกับซีรีส์ที่เราแสดงอะก็

จนได้รับความนิยมในหลายประเทศโดยเฉพาะในฟิลิปปินส์ ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุด
ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม